เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของความใหญ่ความอลังการกันบ้าง
เรื่องของคล้องยักษ์ระคังยักษ์ค่ะคุณใบตองค่ะ

ความยักษ์ความใหญ่ยิ่งนี่นะคะอยู่ที่จังหวัดตรัง
แต่เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วมันจะตีดังกลางวันขนาดไหน

อยากซ้อมดูว่าจะดังกว่าเสียงดิฉันไหม
ต้องลองดูเพราะว่าที่นี่คุณผู้ชมจังหวัดตรัง
ที่วัดเขาแก้วตำบลนาเมืองเพชรอำเภอศรีกา
มีระคังอันยิ่งใหญ่แล้วก็มีคล้องขนาดใหญ่อยู่ที่นี่คุณผู้ชม
ดูซะก่อนเนี่ยเห็นแล้วเป็นที่จดจำได้เลยนะคะ
เพราะว่าพระครูศรีรัตนาพิวุฒิเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าทางวัดมีการสร้างระคังและคล้องขนาดใหญ่ขึ้นมา
คล้องเนี่ยขนาดหน้ากว้างห้าเมตร

หนัก สองพัน กิโลกรัมอะค่ะสองตันนะคุณผู้ชม
ส่วนระคังนั้นนะคะมีความสูงแปดเมตร
หนักอีกสี่พันกิโลกรัมนี่นะคะ
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างที่รวมมาจากญาติโยมบริจาคร่วมกันเนี่ย

ส่วนด้านล่างของระคังยักษ์เนี่ยคุณผู้ชม
สามารถเข้าไปนั่งวิปัสนากรรมฐานฝึกสมาธิ
แล้วก็ลอดผ่านระคังได้อย่างสบาย
คุณจะไปลอดระคังยักษ์หนักสี่ตันไหม?

แล้วก็ไว้นั่งวิปัสนาได้
แต่ว่าช่วงที่นั่งวิปัสนาอย่ามีใครมาตีคล้อง

งั้นจะงึงงังงึงงังกันไปหมดเลย

แต่ว่านี่คือสร้างขึ้นมาแบบเป็นความเชื่อด้วยนะคะ

เชื่อว่าถ้ามีการสร้างคล้องสร้างระคังที่เสียงดัง
ก็จะส่งเสริมให้มีชื่อเสียงมีความโด่งดังนะคะ

ระคังกับคล้องนี่นะคะเป็นของที่คู่กับวัดค่ะ

เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการประชุม
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะใช้สำหรับกิจของสงฆ

แล้วก็ตั้งแต่มีการสร้างระคังสร้างคล้องยักษ์ขึ้นมานี้นะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวมาที่วัดไม่ขาดสายเลย
แต่ว่าทางวัดไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวตีระคัง

เพราะมันจะไปรบกวนกิจของสงฆ์รวมถึงชาวบ้านด้วย

เวลาตีมันต้องดังกลางวานมากแน่

แล้วก็ยังมีคู่บ่าวสาวมาขอโลเคชั่น
เพื่อถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยนะคุณ

คือใหญ่มากเลยค่ะถ้าเทียบกับพระเห็นแบบตัวบุคคลนะ

ปกติคล้องก็ขนาดประมาณสักเมตรหนึ่ง
อันนั้นก็ใหญ่แล้วที่เราเห็นกันในวัด ใช่

เป็นกุศโลบายแหละคนได้เข้าวัดมาดูคล้องดูระคังก็ยังดี
ไปถ่ายรูปก็ยังดี ใช่พอมาเห็นแล้วอุ้ยอยากจะทำบุญทำบุญ